ล่าโจรแทงคอยายดิ่งชั้นห้าหนีตำรวจ
คือยายตุ๊เนี่ยหลับอยู่
หลับอยู่นะครับปรากฏว่าจะตื่นเข้าห้องน้ำ

ไปปะกันกับคนร้ายพอดีเลยคุณผู้ชม

สู้ครับเอามือรับฮะ เอามือรับแล้วก็ตะโกนตะโกนตะโกน ค่ะ
ร้องความร้องขอให้คนมาช่วยเหลือ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในที่พักนะครับ

พันธาอากาศเอกวัญชัยงามผู้ทัศน์น้องชายของยายตุ๊
แล้วก็นางสรดีงามผู้ทัศน์อายุหกสิบห้าปีเป็นคนเล่าให้ฟังนะ
ว่ายายตู้เนี่ยนะตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
นี่นี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังก่อน
ประมาณตีสามตีสามเนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา

ระหว่างเปิดประตูห้องน้ำไปไปเจอคนร้ายมันหลบอยู่ในนั้นฮะหลบอยู่ในนั้น
โอ้นี่ครับภาพจำลองเหตุการณ์ยายตุ๊กเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป
ปั๊บมันโอ้โหเงยหน้าขึ้นมาปั๊บเจอคนร้าย
คราวนี้นะครับคุณผู้ชมคนร้ายมันชักมีดนะครับ
คือแทงตรงไหนได้มันแทงแทงทั้งตัวหลังคอมือเท้าขาเป็นแผลหมด
ยายตุ๊กก็พยายามฮึดปัดป้องนะฮะแล้วก็ตะโกนให้คนช่วย
หลานชายที่อยู่ในห้องได้ยินรีบออกมาครับรีบออกมาโอ้ย
ยายเลือดเต็มตัวแล้วนะครับส่วนคนร้ายนี่ครับมันกระโดดฟื๊บลงไป
โหห้าชั้นเนี่ยฮะลงไปใส่หลังคาร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
คุณผู้ชม ทีมข่าวนะครับไปที่อาคารที่เกิดเหตุนะครับ อืม
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจุดหนึ่งเขาบอกได้ยินเสียงคนร้ายเนี่ย
กระโดดจากชั้นห้าแล้วก็ลงหลังคาร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
น่ะดังไปแล้วเมื่อกี้นะเมื่อไปตรวจสอบก็พบว่าโอ้โห
ลงมาตรงนี้แน่เพราะว่าโครงเหล็กสังกษีพังหมดเลยแล้วครับ
นี่ครับนี่ครับดูภาพตอนกลางวันชัดๆเนี่ยฮะแล้วก็มี คราบเลือดติดอยู่ที่สังกะสีด้วย
ระหว่างนั้นยายตุ๊กกลับมาพอดีเมื่อกี้ญาติเล่าใช่ไหมโอ้โหนักข่าวรอ
ที่ถามว่าคุยไหวไหมเพราะกลับมาด้วยสภาพ ผ้าพันแผลทั้งตัวฮะ
แปะตั้งแต่หัวเลยนะก็คือคอเนี่ยนะ
ตรงไหนบ้างอะใต้คางท้ายทอยนี่แหละครับยายตุ๊
ยายตู้บอกคราวนี้มาฉันเล่าเองนะ
ตีสามครึ่งได้จะนะครับออกมาจะเข้าห้องน้ำด้วย

วันเกิดพี่สาวก็จะไปอาบน้ำนะครับ
เห็นผู้ชายมันใส่เสื้อสีดำนะสวมเสื้อสีดำ
กางเกงขายาวสีดำแต่เห็นหน้าไม่ชัดหรอก
พอคนร้ายเห็นเห็นฉันเท่านั้นแหละ
ยังไงล่ะคุณยายยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยคุณยาย
จะเข้าห้องน้ำเอ๊ะอะไรวะเสื้อดำกางเกงสี หนูจะไปเข้าห้องน้ำหนูจะไปอาบจะไปเข้าห้องน้ำ
หนูจะไปไหว้พระ เออ มาถึงมันจ้วงแทงหนูใหญ่เลยเนี่ย แทง แทงหัวแทง หลบยังไง
หมอทำไมบอกไม่เป็นไรทำไมไม่ หนูเอาเอามือเนี่ยรับมีดมันไง เอามือเนี่ยรับมีดมันมันถ้าไม่รับมีดมันนะมันต้องแทงหนูอีก หนูรับมีดมัน เออ รับ
นั่นแหละครับดูท่านยังตื่นตกใจอยู่เลยนะ
ตำรวจระบุว่าหลังจากคนร้ายกระโดดลงมาจากชั้นห้า

ได้รับบาดเจ็บแน่นอนมันตั้งห้าชั้นนะฮะ
แต่ก็ยังสามารถหนีนู่นน่ะคือหลังหลังกำแพงนะคุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นป่าละเมาะ
มันปีนรั้วแล้วข้ามไปทางนั้นแหละ

ขณะนี้เหมือนจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะ
เนี่ยรอยรอยเลือดของคนร้ายนะครับ
คือคาดว่าเป็นคนเช่าชั่วคราว

แต่แต่เช่าแบบชั่วคราวนะครับ
เป็นช่างรับเหมาทั่วไปนะ
ช่างรับเหมาทั่วไปขณะนี้อยู่ระหว่างแกะรอยเชื่อว่า
คนร้ายต้องไปพักรักษาตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง